วันนี้ไปดูบรรยากาศที่บุรีรำกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าลูกชิ้นยืนกิน
จัดงานนะคะแจกลูกชิ้นยืนกินให้กินฟรีค่ะ

สาวผู้สร้างตำนานลูกชิ้นยืนกินไม่พอขาย

ก็ลิซ่าจะมีอายุครบ ยี่สิบหก ปีนะคะ
บรรดาแฟนคลับก็พากันติดแฮชแท็กในทวิตเตอร์

ประสบความสำเร็จขึ้นไปเรื่อยนะคะ
หลายคนก็ดันให้แฮชแท็กของลิซ่านั้น

เมื่อวานนี้ลิซ่าเนี่ยไปขึ้นเวทีแสดงคอนเสิร์ตที่ฟิลิปปินส์ค่ะ
ก็มีแฟนคลับสมาชิกแบล็คพริ้ง
ร่วมมอบเค้กและร้องเพลง
นี่ดูบรรยากาศนิดนึงแหมมีความสุขนะคะ

แล้วเมื่อช่วงเช้านะคะที่สนามบินสุวรรณภูมิ
แฟนคลับก็แชร์ภาพนี้ค่ะ
ลิซ่าเดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้วมาคนเดียวค่ะ
มาคนเดียวเพื่อฉลองวันเกิดกับครอบครัว
แล้วก็พักผ่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับไปทัวร์คอนเสิร์ตต่อในเดือนเมษานี่นะคะ
ภาพที่สุวรรณภูมิเมื่อเช้านี้
ส่วนที่อยากจะให้เห็นความคึกคักก็คือ
ที่บ้านเกิดของลิซ่าค่ะที่อำเภอสตึกส่วนจังหวัดบุรีรัมย์
คุณผู้ชมดูสิคะนะคะ
ลานขายลูกชิ้นยืนกินด้านหลังสถานีรถไฟคนเต็มเลยค่ะ
แม่ค้าลูกชิ้นยืนกินเขาร่วมกันจัดงานวันเกิดครบ ยี่สิบหก ปีให้กับลิซ่า
เพราะฉะนั้นเอาลูกชิ้นยืนกินกว่าห้าร้อยกิโลนะคะ
เอามาทอดเอามาแจกให้คนที่มางานตั้งแต่ตอนเช้าแล้วค่ะ
กินกันให้แบบสะใจไปเลยนะคะ
ลูกชิ้นผักแกล้มก็เอามาตกแต่งเป็นเค้กขนาดใหญ่

โอ้โหช็อตนี้ไม่ไหวเลยค่ะอยากกินมาก
อย่างเจ้าของร้านลูกชิ้นยายพาคุณอรุณศรีบอกว่านี่ปีที่สองแล้วนะ

ในฐานะตัวแทนแม่ค้าลูกชิ้นยืนกินบุรีรำขออวยพรให้ลิซ่า

แล้วขอบคุณที่ทำให้ลูกชิ้นยืนกินนะครับ
กระหึ่มดังไปทั่วโลกค่ะ